เราต้องติดตามผลต่อเนื่องหลังจากเมื่อวานนี้
มีปัญหาขัดข้องในช่วงของการสับราง
สถานีชิดลมมุ่งหน้าไปยังสถานีสยามนะคะ
ถึงแม้ว่าเช้าวันนี้จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้ว
แต่เราก็ต้องติดตามผลที่เกิดขึ้นจากเมื่อวาน
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ความขัดข้องที่รุนแรงที่สุด
ผู้โดยสารได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ
ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตถึงการประชาสัมพันธ์
เพราะว่ารู้เรื่องเหตุขัดข้องตั้งแต่เวลาตีสองกว่า
แต่มีการทวิตเตอร์ทวิตข้อความแจ้งผู้โดยสาร
ประมาณตีห้ากว่าซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วน
ผู้โดยสารอาจจะไม่ได้ดูสื่อโซเทียล

ดังนั้นแนวทางในการประชาสัมพันธ์อ่อนไปหรือไม่

ในการช่วยแจ้งข่าวก็ค่อนข้างช้า
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้ด้วยนะคะ
นายอานัทอภาพิรมกรรมการบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
พบว่าระบบรางขัดข้องใกล้กับจุดสับรางของสถานีชิดลม
มุ่งหน้าไปยังสถานีสยาม
ตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณตีสองกว่านะคะ
รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจยากว่าจะหยุดเดินรถหรือไม่
แต่ก็เชื่อว่าจะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในวงกว้าง

ก็เลยตัดสินใจบริหารการเดินรถใหม่
ตัดสินใจไม่หยุดแต่บริหารจัดการใหม่
ก็ยอมรับว่าเป็นเหตุขัดข้องที่ผู้โดยสารได้รับผลกระทบมากที่สุด
การซ่อมแซมก็ได้ทำการเปลี่ยนรางช่วงที่ขัดข้อง

เพราะต้องปิดระบบตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมด
ซึ่งได้ทำการซ่อมแซมตลอดทั้งคืน
ส่วนสายสีลมให้บริการ
สถานีสนามกีฬาแห่งชาติบางว่า

นอกจากเมื่อวานนี้จะปั่นป่วนกันอย่างหนัก

รอใช้บริการกันเป็นจำนวนมากในช่วงเช้าแล้วนะคะ
ช่วงเย็นช่วงเย็นก็หนักเหมือนกัน

ที่สถานีสยามประชาชนเยอะเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ประจำสถานีก็ต้องคอยแนะนำเส้นทางให้กับประชาชน
สอดคล้องกับจำนวนรางที่ใช้งานได้
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าประชาชนก็บางทีถอดใจ
รถเมย์รถแท็กซี่
รถจักรยานยนต์รับจ้างรถแท็กซี่หายากเลยนะ
ปกติก็หาไม่ง่ายอยู่แล้ว
พี่วินนี่บางคนต้องบอกว่าบางคนอัพราคาแพงมาก
แพงมากสี่ร้อยตกใจแต่ว่าถามว่า
บางคนก็ต้องยอมเพราะไม่งั้นไปทำงานไม่ได้
เพราะว่าช่วงที่เกิดเนี่ยเป็นช่วงเวลารัชอาว
เป็นช่วงเวลาเดินทางไปทำงานกันเกือบทุกคนเลย
ค่ะ เมื่อวานรถจักรยานยนต์รับจ้างไม่มีว่างเลยค่ะ
ตามจุดต่างๆตามสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นายสนิทพรมวงบอกว่าทางกรมการขนส่งทางบก
ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจการลงพื้นที่
พบผู้กระทำความผิดเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างต่างถิ่น
มีการเรียกเก็บค่าโดยสารเกินราคากับผู้โดยสารหลายรายนะคะ
กรมการขนส่งทางบกก็ได้จับเปรียบเทียบปรับตามกฎหมาย ห้าร้อย บาท
พร้อมกับให้ผู้กระทำความผิดเข้ารับการอบรม สาม ชั่วโมง

จนถึงเพิกถอนใบอนุญาตนะคะ
เรามาดูความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้นะคะ
ตอนนี้คุณอานัทอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับคุณคุณมิ้นครับคุณมิ้นครับ ค่ะ
เช้าวันนี้ปกตินะคะ การเดินทางในรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ่อทุกอย่างปกติครับเขา ผมเรียนให้ทราบ ค่ะ
แล้วก็เตรียม ชิ้นส่วนประกอบไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วเขาก็ย้ายชิ้นส่วนทั้งระบบเข้าไปในพื้นที่ ตัดกระแสไฟเสียบร้อยแล้วเขาก็ตัดชิ้นส่วนเก่าออก แล้วก็ชิ้นส่วนใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อ ค่ะ
เชื่อมแล้วก็เจียรางให้เรียบร้อย

ตอนนี้ทดลองวิ่งแล้วรถไฟฟ้าวิ่งได้
ความเร็วปกติไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ ขออนุญาตติดตามผล
หลังจากเกิดเหตุขัดข้องเมื่อวานนี้หน่อยนะคะ
มีการประเมินไหมคะว่าผู้โดยสาร
ที่ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ
คงเยอะแหละครับเพราะคิด ง่ายๆนะครับ อืม

ในช่วงเวลาเร่งด่วนความถี่
แล้วจะประมาณสอง สองนาทีสี่สิบวินาที

คนขึ้นยังขึ้นเป็นแน่นถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ของความจุระบบนะครับ

มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีเดินรถใหม่
เพื่อให้คนเปลี่ยนเปลี่ยนชาญชาลา

อันเนี้ยต้องทำให้เขาเสียเวลา
สองนาทีสี่สิบเลยกลายเป็นหกนาที
ผมคิดดูสิครับมันช้าไปตั้งเท่าตัวกว่า
แล้วมันก็สะสมไปเรื่อยนะคะคนก็มารอมากขึ้นมากขึ้น
ผู้โดยสารก็จะจะขึ้นได้น้อยกว่า
เท่าตัวกว่า ที่เหลือมันก็ อืม
ล้นนะครับ อันนี้เรา ก็เข้าใจครับแต่ว่าเราคิดว่า ค่ะ

ที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
แต่มีการตั้งข้อสังเกตถึงแนวทาง

สองแต่ว่ามาแจ้งทวิตเตอร์ก็คือตีห้าครึ่งแล้วก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วน

มีการประเมินเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ไหมคะ

แต่เที่ยวนี้ความจริงน่าจะมีปัญหาน้อย
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะผมจะเรียนให้ฟัง

พอเจอตีสองครึ่งนะครับ

สิ่งแรกเขาจะต้องปรึกษากันก่อนว่าจะหยุดรถไหม

เมื่อเทียบกับความปลอดภัยของประชาชน
กับความสนุกประชาชนเนี่ย
มันต้องมามาศึกษากัน
แล้วก็ยอมให้ประชาชนถูกผลกระทบในวงกว้าง
แทนที่จะเสี่ยงความปลอดภัย
ตีสามกว่าแล้วครับ อ่าพอรู้เสร็จก็ต้องมานั่งวางแผนอีก ค่ะ
จะเดินรถยังไง เห็นไหมครับ การเดินรถอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อืม
วิ่งมาที่หมอชิดแล้วก็มาเปลี่ยนที่สยามแล้วก็เปลี่ยนส
เปลี่ยนชานชาลาแล้วก็ไปที่แบริ่ง แล้วกลับมาก็ทำเหมือนกัน
พอวางแผนหมดเรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละครับถึงจะแจ้งประชาชนได้ ค่ะ
พอทำเสร็จเรียบร้อยก็แจ้งทันที มีทวิตเตอร์แจ้งตลอด
แต่ว่าผมก็เข้าใจครับคือประชาชนทุกคนคงไม่ได้ดูทีวีหมดครับ
แล้วเช้า เช้าเขาก็จะเร่งไปทำงาน นะฮะแต่ทีวีเนี่ย ค่ะ
เราส่งไปหมดทุกช่องเลยครับส่งทวิตเตอร์ ไปหมด ครับ ขั้นตอน ก็เป็นอย่าง นี้ครับ ค่ะ แจ้งแจ้งข้อมูล ทางไหนบ้างคะ
คุณอานัทคะนอกจากทวิตเตอร์มีการแจ้งข้อมูลประชาสัมพันธ์ทางอื่นด้วยไหมคะ
มาสามทางครับ หนึ่งจาก Twitter สองจาก Facebook ของเรา ค่ะ อืม
เป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นหมด แต่ก็เข้าใจว่าช่วงเช้าเช้าชั่วโมงเร่งด่วน
ประชาชนผู้โดยสารก็อาจจะไม่ได้เปิดสื่อโซ เชียลนะคะคุณอนัท อัน อันอันนี้สิครับ
ที่เราที่เราเข้าใจแต่ว่าเราพยายามหมดทุกช่องทางแล้วครับ
อันที่สามเนี่ยก็คือเรามีฮอตไลน์ นะฮะ ค่ะ
แต่ฮอตไลน์เนี่ยมันเป็นการสื่อสารทางเดียว เรารอให้คนถามเข้ามา
อ่าแล้วเราก็ตอบ อันที่สี่ก็ปากผมเนี่ยครับ อ่า ค่ะ
พูดทั้งวันเลยเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้ ก็ไม่ทราบว่าทำได้ขนาดไหน
ครับก็แต่ทำเต็มที่ครับผมเรียนเพราะเราทราบว่า
ประชาชนเนี่ยเขาถือว่าจุดแข็งของเราเนี่ยก็คือการตรงเวลา
เขาขึ้นเราทุกวันเขาตรงเวลาทุกวันไปทำงานได้ทุกวัน
ไปสอบได้ทุกวัน ไม่มีปัญหาแต่ว่าวันนี้เนี่ย
มันหายไปครึ่งกว่า มันมันช้าไปตั้งเยอะ เขาก็ไปทำงานไม่ทัน
อันนี้เราเข้าใจครับ ค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้โดยสารบ่นถึงเรื่องของการใช้บัตรโดยสารน่ะนะคะ
บางคนใช้บัตรโดยสารไปแล้วแล้วก็ตัดเงินไปแล้วเข้าไปรอแล้ว
แต่ถอดใจเพราะว่ารอนานเปลี่ยนใจเดินออกมาแต่ก็ไม่ได้เงินคืน
เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลบริการเขาก็ เลยต้องเสียเงินไป อ๋อมันต้อง ไปต้อง
ต้องไปที่บูธครับ เราไปแจ้ง ค่ะเขาบอกว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยบริการคนเยอะคนแน่น
เขาก็ต้องตัดใจออกมายอมเสียตังค์ไปตรงนี้
เขาต้องเสียตังค์ไปแล้วก็ไปใช้รถโดยสารสาธารณะอื่น
อันนี้ต้องแจ้ง ให้ทราบนะครับว่า ท่านมีสิทธิ์นะครับ ค่ะ
ที่จะขอคูปองแล้วมาเดินทางทีหลัง อันนี้อันนี้อันนี้บริษัททำให้แน่นอนครับ อืมค่ะ
สัตว์ไม่ไม่คิดเล็กคิดน้อยเอาค่าโดยสารของผู้โดยสารที่เสียไปแล้ว
หรือไม่ได้ขึ้น แต่ว่าผมเข้าใจผู้โดยสารบางคนอาจจะรีบ
ขี้เกียจ แล้ว คืนเงินก็ไม่เอา ท้าฮะ แต่ว่าคราวหลัง อืม ค่ะ
ก็เห็นใจเด็กหน้างานนะครับเพราะคนเป็นเยอะด้วยกัน แต่ว่าคราวหลังคงจะต้องเพิ่ม
วิธีการอย่างนี้ให้ผู้โดยสาร สะดวกผู้โดยสารมากขึ้นหรือยังไง
เดี๋ยวค่อยดูกันครับ ค่ะมีการเตรียมแผนสำหรับคราวหลังสำรองไว้
ฉุกเฉินยังไงบ้างไหมคะคุยกันหรือยังคะ เอ่อเท่าเท่าที่ดูนะครับ
เวลาเกิดขึ้นเนี่ย มันมีแผน ที่ประกอบการทำให้เมืองรถขัดข้องเนี่ยหลายอย่าง
แล้วรถขัดข้องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากหลายกรณีด้วยกันจาก สิบเจ็ด ปีที่เราเดินรถมาเนี่ย
อันที่หนึ่งก็คือปรับการเดินรถใหม่ ซึ่งเราทำไปแล้วแค่เมื่อวานนี้
อันที่สองเนี่ยก็แจ้งให้ประชาชนทราบ เมื่อวานนี้เราก็ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
นะครับ อันที่สามเนี่ย จัดระเบียบที่สถานี
แต่เห็นว่าเรามีการจัดระเบียบเยอะครับเพราะว่าถ้าไปขึ้นที่บนชานชาลาหมดมันแน่นก็อันตรายค่ะ
แล้วก็จัดระเบียบที่สถานี อันที่สี่เนี่ย
ก็หมายความว่าคืนเงินให้ประชาชนแต่เขาไม่ต้องการไป
อันสุดท้ายเนี่ยคงจัดยาก แล้วจะเป็นปัญหาทุกครั้ง
ก็คือว่า เมื่อผู้โดยสารเปลี่ยนใจไม่มาแปลงรถของเรา
อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาเป็นถ้าไปเขาตัดสินใจไปเดินรถใต้ดินนะครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรวิ่งจากจตุจักรมาถึงอโศก
ก็เพราะว่าระบบเขาดีอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาตัดสินใจไปขึ้นแท็กซี่
ตัดสินใจไปขึ้น มอเตอร์วินมอเตอร์ไซค์

อย่างนี้เนี่ยบริษัทคุมไม่ได้ครับ
ผมว่าทางหน่วยราชการหรือยังไงช่วย ประสานงาน
ยังไงให้มันดีขึ้นได้เนี่ยผมไม่ทราบนะครับ
ค่ะ ครับแต่เรามีขั้นตอนหมดครับเวลามันเกิดขึ้นมาเราต้องทำอะไรบ้าง
ขอบคุณคุณอานัทนะคะ ค่ะ ครับสวัสดีครับ

ก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น

อาจจะต้องมีการปรับปรุงกันในอนาคต
ส่วนผู้โดยสารที่ตัดสินใจใช้บัตรไปแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ใช้บริการจริงแล้วก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์
ใช่เพื่อที่จะเอาคูปองในการที่จะเดินทางในครั้งต่อไปได้
แต่ถ้าหากผู้โดยสารเปลี่ยนใจไปใช้รถแท็กซี่
ไปใช้รถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วต้องเสียเงินแพง
ไม่สามารถ cover ให้ได้จริงนะคะ
ไปดูบรรยากาศเช้าวันนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้โดยสารเช้าวันนี้เห็นผู้สื่อข่าวรายงานว่า

น่าจะเริ่มบอกแล้วอาจจะยังไม่มั่นใจหรือเปล่าว่า

นั่นน่ะสิคุยกับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์นะคะ
อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเขมสอน
ค่ะเห็นบอกว่าผู้โดยสารไม่เยอะมากเหรอคะ
ค่ะบรรยากาศตั้งแต่ตีห้ามานะคะผู้บ
ผู้โดยสารนะคะยังบางตาค่ะ

ผู้โดยสารก็จะเริ่มแน่นมากขึ้นแล้วนะคะ

วันนี้ก็ถือว่ายังไม่แตกต่างกันมากนักค่ะ
ผู้โดยสารยังคงมามากขึ้นค่ะ
เท่ากับว่าปกติเหมือนทุกวันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเริ่มปกติมากขึ้นค่ะ

มีเจ้าหน้าที่ดูแลเพิ่มเติมไหมคะในเช้าวันนี้

เป็นไปตามปกติค่ะแต่จะมีเจ้าหน้าที่มายืนรออ่า
ยืนรอให้ให้อำนวยความสะดวกตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ในทุกชั้นในการเปลี่ยนสายรถค่ะ
แล้วความถี่รถที่วิ่งมาต่อรอบก็ปกติแล้วใช่ไหมคะ
ปกติมากขึ้นค่ะและจากการสอบถามประชาชนบางส่วนนะคะ
ใน Twitter แต่ว่าก็ยังคงมาใช้บริการตามปกติค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมจะสอบถามกลับไปใหม่นะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะ คุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์นะคะ ค่ะ
เช้าวันนี้ปกตินะคะเจ้าหน้าที่ดูแลตามปกติ
ก็คือสองนาทีสองนาทีกว่าก็จะมีรถขบวนต่อไปมาเรื่อย
ก็ถือว่าวางใจได้แล้วล่ะ